ก่อนจะถึงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม
ซึ่งจะเป็นการโหวตนายกรัฐมนตรีในครั้งต่อไป
ส่วนชื่อใครจะถูกเสนอในครั้งหน้านั้นเดี๋ยวต้องรอติดตาม

แล้วก็บรรดาชาวเน็ตชาวโซเชียล
ก็จะไปขุดคุยข้อมูลธุรกิจแวดล้อม
ที่เกี่ยวข้องกับตัวสวครอบครัวหรือว่าคนใกล้ชิดนะครับ
แล้วก็เกิดกระบวนการทางสังคมที่เรียกว่าเป็นกระแสกดดัน
ไม่เพียงแค่ตัวสวและคนรอบข้างนะครับ
บางส่วนเนี่ยคือลุกลามไปถึงว่าจะงดใช้บริการงดซื้อสินค้า
ที่มีสวหรือว่าคนในครอบครัวเป็นเจ้าของถือหุ้นส่วน
หรือว่ามีส่วนได้ส่วนเสียกับธุรกิจ ห้างร้านนั้นๆ ค่ะ
หลังจากนั้นหลายต่อหลายคนหลายร้านหลายธุรกิจ
จากว่าเขาก็ออกเอกสารแถลงการแบบนี้
ออกแถลงการหลังจากที่มีชาวเน็ตเนี่ยไปเปิดวาร์ปว่าเป็นกิจการ
ที่เกี่ยวข้องกับลูกหลานสวที่โหวตงดออกเสียง
ให้กับคุณพิธาทางร้านก็เลยออกมาบอกว่า
ร้านได้มีการแบ่งหุ้นย่อยเปิดให้บุคคลภายนอกที่สนใจ
เข้าร่วมเป็นผู้ถือหุ้นด้วยเพื่อนำเงินส่วนนี้มาลงทุน
อาจทำให้มีความเข้าใจผิดว่าเป็นร้านของหุ้นส่วนรายย่อยคนดังกล่าว
ซึ่งที่จริงแล้วเป็นเพียงแค่หนึ่งในผู้ถือหุ้นรายย่อย
ไม่ได้มีอำนาจบริหารจัดการใดทางคณะผู้บริหารได้ประชุม
และผู้ถือหุ้นส่วนรายย่อยนั้นขอถอนหุ้นออกจากร้าน
จึงให้ถือว่าหุ้นส่วนรายย่อยขาดจากการเป็นหุ้นส่วนแล้ว
นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปร้านแสดงจุดยืนทางการเมืองมาตลอด
และยึดมั่นสนับสนุนในระบอบประชาธิปไตย
อะนี่เป็นตัวอย่างร้านแรกที่ออกแถลงการ ค่ะ
โพสต์ชี้แจงหลังถูกชาวเน็ตเนี่ยเชื่อมโยงว่ามีสวเป็นเจ้าของกิจการ
โพสต์ของปั๊มบอกว่าปั๊มนี้ไม่ใช่ของสวตามที่หลายคนระบุ
แม้ว่าจะเป็นญาติกันแต่ไม่ได้มีส่วนร่วมในการบริหารใด
ทางปั๊มดำเนินธุรกิจโดยไม่ได้ยุ่งเกี่ยวใดทางการเมือง
ขอความกรุณาช่วยเห็นใจการดำเนินงานของทางปั๊มด้วยนะคะ
นี่ก็เป็นอีกธุรกิจหนึ่งนะครับที่ออกมาชี้แจง
ในขณะที่ลูกสาวของคุณหญิงหมอครับ
ลูกสาวของแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ซึ่งท่านก็เป็นหนึ่งในสวเหมือนกัน
นี่ฮะขยายชัดๆให้เห็นแจ่มๆงดทักการเมืองนะคะ
อายคน ในขณะที่คุณหญิงหมอเองครับแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ อืม
ที่ไปราวีสวและครอบครัวรวมทั้งผู้เห็นต่าง
นี่นะฮะโพสต์นี้ข้อความนี้และภาพนี้
คุณหญิงหมอใช้คำว่านี่หรือคือคนที่เรียกตัวเองว่าเป็นประชาธิปไตย
จะนำพาประเทศไปสู่ความเจริญกลับใช้วิธีการสกปรกรุกรานผู้
มาทำงานให้ประชาชนเลยเพราะนี่คือการสร้างความแตกแยก
มากกว่าการสร้างความเจริญ ถล่มมาเลยนะ เพราะจะบันทึกไว้ดำเนินการ
ข้อความจากโพสต์ของคุณหญิงหมอพรทิพย์ครับ ขณะที่สวอีกหนึ่งท่านครับ
เป็นสวเครือข่ายเกษตรกรสวรณวริศปริยฉัตรตระกูลโพสต์ชี้แจง
ที่งดออกเสียงว่ามีความชัดเจนตั้งแต่ต้นว่าจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
และไม่ได้มีปัญหากับนายพิธาชื่นชอบนโยบายหลายข้อของก้าวไกล
แต่แนวทางการแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เป็นสิ่งที่รับไม่ได้จึงต้องงดออกเสียง
นี่คือโพสต์ชี้แจงก่อนหน้านี้
และรวมทั้งมีการโพสต์ถึงลูกและเพื่อนของลูกที่กังวลว่าลูกนั้นอาจจะถูกต่อต้านและเลิกคบ
ก็ขอให้เข้าใจว่าพ่อเป็นนักเรียนทุนภูมิพล นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
หากไม่มีทุนภูมิพลก็ไม่มีพ่อในวันนี้และไม่มีลูกเช่นกัน
จึงต้องเทิดทูลองค์พระมหากษัตริย์
ดังนั้นการจะไปแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เท่ากับเป็นการล่วงละเมิดองค์พระมหากษัตริย์

และเดี๋ยวต้องรอติดตามกันต่อประเด็นทางการเมือง

ซึ่งอีกไม่กี่วันก็จะมีการโหวตเลือกนายกเป็นครั้งที่สอง